เหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวให้ดูคลิปภาพค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ว่ามีตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีเด็กแว้นก่อกวน
ตำรวจเขาก็เลยออกมาเพื่อที่จะไล่จับเด็กแว้น
แต่ปรากฏว่ารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพุ่งชนกับรถของพลเมืองดี
รถเขาล้มแล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บ

รถกระบะตำรวจไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดอยู่กลางถนนนะคะ
แล้วก็มีเสียงตามคลิปจะได้ยินเสียงเหมือนกับรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องกันเสียงดังเลย
คนเจ็บสองคนนะคะอยู่กลางถนนคนถ่ายคลิปเขาก็เลยพูดว่า
ให้ดูตำรวจที่ขับรถชนมีคนเจ็บเป็นผู้หญิงสองคน
นอนหงายหน้าอยู่แล้วก็มีข้อความว่าถึงตำรวจสายตรวจสภ.พระประแดง
ทำนองที่ว่าตำรวจทำเกินไปหรือเปล่าขับไล่ชนมั่วจนมีคนเจ็บอะไรแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบนะคะเหตุการณ์นี้อยู่ปากซอยสุขสวัสดิ์สามสิบเก้าค่ะ
รถยนต์กระบะสายตรวจของตำรวจสพพระประแดงนี่แหละค่ะไปชนท้ายรถจักรยานยนต์
ก็ในสภาพที่รถจักรยานยนต์ยังติดคาหน้ารถตำรวจอยู่เลยนะคะ
ตามที่เห็นในภาพคนเจ็บสองคนนะคะเป็นผู้หญิงนางสาวสุธิตาแพงคำอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนางสาววราพรสุขหอมอายุสามสิบเจ็ดปีทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตำรวจหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พันธุ์ตำรวจโทนัทธพงศ์ศรีเพ็ญประภารองผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่า
คลิปที่เห็นนะคะเป็นช่วงเวลาประมาณตีสองตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์มาแว้นมาแข่งกันเสียงดัง
รวมตัวกันอยู่สามแยกพระประแดงถนนสุขสวัสดิ์ ตำรวจสายตรวจจราจรก็เลยขับรถสายตรวจออกไปไล่เด็กแว้น
แต่ว่ากลุ่มแว้นเนี่ยเบี่ยงช่องทางกลับรถหนีจากเลนซ้ายสุดเนี่ยไปจุดกลับรถปากซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบเก้า
กลุ่มรถจักรยานยนต์ปาดหน้ารถของคนเจ็บก่อนนะคะ ทำให้ต้องเบรกกระทันหัน ซึ่งเป็นเหตุทำให้ รถตำรวจก็เลยต้องไปชนท้าย
นี่เห็นไหมแว้นเข้าไปปาดหน้าก่อนอ่ารถคันหน้าที่เป็นผู้หญิงสองคนเขาเบรกกระทันหันรถตำรวจก็เลยพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้หญิงสองคนนี้ ครับ
นางสาวสุธิตาคนขี่รถจักรยานยนต์กับนางสาววราพรคนซ้อนก็เลยบาดเจ็บรถเสียหลักล้มแบบนี้ค่ะ
คุณลำดวนคล้ายชาวนานักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลบางประกอบสามไปคุยกับคนเจ็บนะคะเขาก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
นางสาวสุธิตาเขาเล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากร้านอาหาร
ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเขาบอกเป็นแฟนสาวเขานะซ้อนท้ายก็ขี่ด้วยความเร็วปกติแต่ก็ยอมรับว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เมาอะไรเลยพอมาถึงจุดเกิดเหตุพอโดนรถตำรวจชนเนี่ยไม่รู้สึกตัวอะไรแล้วรู้อีกทีนู่นไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ

รู้ตัวอีกทีโรงพยาบาลเลยอะค่ะส่วนอาการ
บาดเจ็บก็กระดูกแขนซ้ายหักนะคะ
หัวแตกเย็บตั้งห้าเข็มซี่โครงหักด้วยแต่ว่า
ก็ไม่ได้อันตรายสาหัสเพราะว่าซี่โครงไม่ได้ทิ้มเข้าไปในปอด

นางสาวราพรบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายเย็บไปสิบเข็ม
คอเคล็ดแล้วก็มีรอยถลอกตามตัว
เหตุการณ์นี้นะคะทางแม่ของนางสาวสุธิตานางนันนพัฒน์โพงาม
ก็บอกว่าตำรวจมาคุยแล้วนะคะมาเจรจาแล้วบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง
กว่าทั้งคู่เนี่ยจะหายดีทางครอบครัวของทั้งคู่
ของคนเจ็บทั้งคู่อะค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจอะไร
ขอให้ลูกสาวหายดีเป็นปกติก็พอ ส่วนตำรวจที่ขับรถสายตรวจคือ
สิบตำรวจโทสมลักษณ์ทองเขม่นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สพพระประแดงพันธุ์ตำรวจเอกประเวศศรีนาฏ
ผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่า เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ถือว่า
ตำรวจมีความผิดอะไรแต่จะอยู่ในความผิดข้อหาประมาทอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวรอก่อนตั้งกรรมการสอบอยู่นะคะส่วนคนเจ็บทั้งคู่ก็ปลอดภัย
เจ้าหน้าที่เองก็ดูแลทุกอย่างบอกว่าตำรวจจะดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ค่าซ่อมรถจักรยานยนต์ตำรวจจะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
ประมาณสิบ เย็บเย็บสิบเข็มนะฮะตอนนี้ก็อาการขั้นปลอดภัย
จะดูแลทั้งค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลและค่าซื้อใหม่
มันเกิดอุบัติเหตุกันได้ เราพยายามดูแลให้เขาเจ็บ
ได้ได้ได้พอใจที่สุดครับ
และตำรวจเองก็บอกว่าส่วนเด็กแว้นที่หนีไปได้อย่าชะล่าใจว่าหนีแล้วหนีเลย
หนีได้ตำรวจไม่จับนะคะตำรวจบอกว่าจะตามจับมาดำเนินคดีด้วย